สรรค์กันบ้างนะคะสำหรับการเชียร์สแตน
โรงเรียนนี้เขาขึ้นชื่อมากจริงสำหรับความพร้อมเพลียงของการเชียร์ของนักเรียน
และเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นี่สุดยอดจริงคุณเขมมาสอน
เลยกลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลตอนนี้ เป็นไวรัลมากๆ
พาคุณผู้ชมไปดูก่อนเลยว่าพร้อมขนาดไหนแล้วก็ไอเดียสร้างสรรค์ของเขาเจ๋งขนาดไหนค่ะ
คุณนี่เด็ก มัธยมนะ ระดับสากลระดับมืออาชีพต้องบอกแบบนี้ มาก แล้วคือเป๊ะอะ
คือพร้อมกันแบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะ

ซึ่งตอนนี้มีคนเข้าชมคลิปนี้ในสองแสนครั้งแล้ว
ทุกคนที่เข้ามาชมก็ชื่นชมในความสามารถของนักเรียนโรงเรียนนี้มากเลยค่ะ
สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีของเราก็เลยติดต่อไปยังนายรุ่งโรจน์สุวรรณบุตร
เจ้าหน้าที่สารบัญโรงเรียนกัลยาณวัฒน์จังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็คือโรงเรียนเจ้าของสแตนเนี่ยแหละค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นงานแข่งขันกีฬาประเพณีจตุรมิตรครั้งที่ สิบเอ็ด ของ สี่ สถาบัน
จัดขึ้น สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง
ซึ่งปีนี้เนี่ยสแตนเชียร์ของโรงเรียนกรยานวัฒน์เขาก็ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน
คอนเซ็ปต์คืออะไรรู้ไหมนครวัด
แต่ละสีเนี่ยเขียวเหลืองแดงฟ้าเขาก็มีธีมของแต่ละสแตนเชียร์แล้วคุณ คือไม่รู้จะให้ใครชนะจริงๆอะ
เพราะเด็ดทุกสีเลยอะโรงเรียนนี้นี่เขาเป๊ะมากจริง
อยากรู้เหมือนกันว่าทำยังไงฝึกกันยังไง
ทึ่ง ชาวเน็ตก็อดไม่ได้จริงๆที่จะชื่นชม

เก่งจริงค่ะ คน ฝึกสอนก็เก่ง น้องๆก็เก่ง สุด ยอดอืม

คือผิดสักคนนึงนี่มันไปเลยนะ

และสำคัญตรงที่ว่าเรื่องของคอนเซ็ปต์ที่เขาเลือกนำมาใช้เนี่ย
มักจะมีความหมายซ่อนอยู่ในการที่จะสื่อออกมาด้วย
คือไม่ได้แค่เชียร์เพื่อความพร้อมเฉยค่ะ